ในขณะที่กำลังจะมีรัฐบาลใหม่
แล้วหนึ่งในนโยบายสำคัญคือการแก้ปัญหาเรื่องความไม่สงบ

ระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มก่อความไม่สงบ
ขณะออกราตเวนตรวจความเรียบร้อย
ระหว่างทางนะครับคนร้ายลอบวางระเบิดและมีการยิงปะทะกันต่อครับ
โอ้โหปะทะกันรุนแรงมากคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มห้าสิบเมื่อคืน
คุณผู้ชมครับ ชุดลาดตระเวนร่วมกับตำรวจสภ.ยะรังสามนาย
สอำเภอยะรังสองนายนะครับใช้รถสายตรวจออกลาดตระเวนเส้นทาง
เพื่อดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
แล้วถูกคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมครับ
รถเสียหลักเสียหลักเสร็จปั๊บนะครับตามแผน
ตามแผนของคนร้ายคือมากระหน่ำยิงครับแล้วยิงปะทะกัน
ตำรวจสพยรังรีบนำกำลังเข้าช่วยเหลือนะครับ
แต่ถูกคนร้ายอีกกลุ่มเนี่ยดักอยู่ข้างทางนะครับ
ยิงใส่รถจนเสียหลักอีกแล้วคราวนี้ก็เกิดการยิงประทะกันอีก
ยิงกันดุเดือดแบบนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงโป้งปั้งโป้งปั้ง

เหตุเกิดบนถนนสายยะรังมายอครับหน้าสำนักงานเทศบาลมี
บนหมู่สามตะบนยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
พอเสียงปืนสงบลงนะครับ
เจ้าหน้าที่กันพื้นที่แล้วก็ปิดเส้นทางเพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จอดอยู่ข้างทางถูกแรงระเบิดจนเสียหายครับ
พบศพนายชาญวิทย์ดอล้ออายุสี่สิบห้าปี
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่อศอำเภอยะรัง
ถูกสะเก็ดระเบิดที่ลำตัวหลายแห่งครับ
นายนรงระแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
สอำเภอยะรังได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนายครับ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา
ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปอีกสามคน นะครับ

พบรถกระบะสายตรวจสพยรังอีกคัน

พบศพสิบตำรวจโทอิสมาอิน
ขออภัยฮะอิสมาเอ็นจิตหลังอายุสามสิบสองปี
ท่านเป็นผบหมู่งานปราบปรามสพยรัง
ถูกยิงด้วยอาวุธสงครามที่ลำตัวครับ
แล้วก็มีตำรวจได้รับบาดเจ็บอีกสามนาย
อาการสาหัสทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาล

แล้วถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลใหญ่

ในเวลาไล่เลี่ยกันคนร้ายรอบวางระเบิด

จุดแรกริมถนนในพื้นที่หมู่สี่ตะบนระแว้ง
และในพื้นที่หมู่สองตะบนกระโด
ทำให้เสาไฟฟ้าล้มขวางถนน

หรือไล่ล่าผู้ก่อเหตุขณะหลบหนีครับ
เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

กำลังก่อตั้งสร้างรัฐบาลกันอยู่
และพยายามตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ก่อนหน้านี้นะครับวิสามันแก่นำระดับปฏิบัติการ
ซึ่งมีหมายจับเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากนี้ฮะ